เพราะว่าเป็นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งเลย
ปปทอ้าแขนรับน้องแบมฮีโร่แฉคนโกง
จำเรื่องราวของน้องแบมปณิดาได้ไหมคุณ

ศูนย์คนไร้ที่พึ่งที่ขอนแก่น
แล้วก็มีการออกมาแฉเรื่องของเอกสารกลง
จำนวนเงินคือหกล้านเก้าแสนบาท
แต่ทีนี้คุณมันนำไปสู่การขยายผลไง
นักศึกษาฝึกงานเพียงคนเดียว
สามารถที่จะเปิดโปรงการทุจริตระดับชาติได้

แล้วก็พบการทุจริตมากถึงหกสิบเจ็ดจังหวัด
ใช่นะครับทำให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

เรื่องราวของน้องแบมขณะนั้นเป็นข่าวใหญ่ข่าวโต
เพราะน้องแบมเป็นนักศึกษาฝึกงานใช่ไหม
แต่ตอนนี้ถามว่าน้องแบมเรียนจบหรือยัง

เธอเป็นบัณฑิตคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาพัฒนาชุมชน
มหาวิทยาลัยมหาสารคาม

น้องแบมเคยร้องเรียนเรื่องความไม่โปร่งใส
ถูกสั่งให้ปลอมเอกสารราชการโกงเงินคนจน
ขณะที่เข้าฝึกงานที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง

และจากการร้องเรียนดังกล่าวของน้องแบมนะ
โอ้โหสะเทือนถึงดวงดาวแล้วครับท่านครับ
กลายเป็นเรื่องที่รัฐบาลให้ความสนใจ

กันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ

ตรวจสอบการทุจริตศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.
ทั่วทั้งประเทศ เจ็ดสิบหก ศูนย์ เจ็ดสิบหก จังหวัด

เพราะว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่ปปทบอกทำงานหนักมาก
และตรวจสอบพบทุจริตทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด ศูนย์
จากน้องแบมนักศึกษาฝึกงานนะครับ

แบมก็เคยเข้าพบนายยกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีก็ชื่นชมน้องแบม
แล้วก็เหมือนรับปากบอกว่าเดี๋ยวจบมา

ก็บอกทางพมบอกทางกระทรวงพัฒน์
บอกถ้าแบมจบนะรับเข้าทำงานเลยนะ
ให้ดูแลด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็มีผู้หลักผู้ใหญ่
เขาก็รับปากว่าเดี๋ยวเรียนจบแล้วเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวมารับทำงาน

แล้วก็มีมหาวิทยาลัยรังสิตประสานมา
เรื่องของการให้ทุนให้น้องเรียนต่อปริญญาโท

แล้วทุกวันนี้เขาก็เรียนปริญญาโทเทอมแรก
วิทยาลัยนวัตกรรมสาขาผู้นำสังคมธุรกิจและการเมือง

แต่ช่วงเรียนปริญญาโทก็ต้องทำงานไปด้วยถูกต้องไหมฮะ
ทีนี้นะครับรอมาแล้วสี่เดือนหลังจากที่จบปริญญาตรีมา
ปรากฏว่าน้องแบมบอกว่าเรื่องยังเงียบอยู่เลย
ไม่เห็นผู้ใหญ่ของพมที่เคยรับปากว่าจะให้ทำงานเนี่ย

หรือว่าทำตามคำสัญญาเลยนะครับ

อันนี้ก็เป็นการทวงสัญญาการทำงานเป็นข้าราชการนะครับ

ว่าน้องแบมเคยได้รับการติดต่อจากทางผู้หลักผู้ใหญ่ของพม.
ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็สอบถามเรื่องการเรื่องงานนี่แหละ
แบมเขาก็บอกไปว่าเขาอยากรับราชการและทำงาน
แต่เฉพาะที่ศูนย์คนไร้ที่พึ่งจังหวัดขอนแก่นเท่านั้น
เพราะต้องการดูแลพ่อแม่ก็ไม่สามารถไปทำงานที่อื่นหรือจังหวัดอื่นได้
ใช่คือเขาบอกว่าเนี่ยน้องแบมเขาก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามไงคะ

แต่ทีนี้ตอนโทรไปคำตอบที่เขาได้รับเขาบอกแบบนี้
บอกว่าถ้าเกิดว่ามีประกาศรับสมัครคนเข้าทำงานเนี่ย
ก็ให้น้องแบมมาสมัครตามขั้นตอนได้เลย
สอบเข้าตามปกติไม่มีสิทธิพิเศษ
แล้วก็ก่อนวางสายบอกว่ายังไม่รู้ด้วยว่าจะเปิดรับสมัครเมื่อไหร่
แบมก็เลยบอกเอ๊ะไหนล่ะไหนรับปากให้ทำงานไง
ไหนรับปากว่าจะให้บรรจุไง
แต่ทำไมต้องสอบตามปกติอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ
แต่เมื่อวานนี้ทางรองประหลัดพมเขาก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันนะครับ
ว่าเขานี่แหละเป็นคนที่พูดคุยกับน้องแบมมาโดยตลอด
แล้วก็ถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบรวมถึงถามเรื่องการงานด้วย
เคยถามน้องแบมไปนะฮะว่าน้องแบมน้องแบมอยากทำงานยังไงบ้าง
จะทำงานที่ที่ไหนน้องแบมก็พูดอย่างเดียวว่าจะทำงานได้ก็ที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งที่ขอนแก่นเท่านั้นนะครับ
แต่ทีนี้ท่านรองประหลัดพมก็โทรไปเช็คกับศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งที่ขอนแก่น
ก็บอกว่าคือตำแหน่งมันยังไม่ว่างจริงถ้าทำที่อื่นยังพอได้
แต่ถ้าทำที่ขอนแก่นอย่างเดียวก็ต้องรอหน่อยนะน้องแบมนะ
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นข่าวว่าน้องแบมไม่ได้ทำงานตามสัญญาก็เลยเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตตอนนี้นะครับ
เมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายน้องแบมก็เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่าได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่
ซึ่งเป็นหน้าห้องของรองนายยกรัฐมนตรีโทรมาถามเรื่องงานโดยถามถึงความต้องการของน้องแบมว่าจะทำงานอย่างไรดี
และน้องแบมก็บอกว่าต้องการทำงานที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดขอนแก่นยังยืนยันคำเดิม
หน้าห้องก็พูดว่าก็ต้องเข้าใจเพราะว่าที่นั่นมันไม่มีงานใช่ไหม
แล้วพูดทำความเข้าใจกันแล้วก็ถามว่าแบมถ้าไม่มีงานที่นั่นจริงทำงานกับหน่วยงานอื่นได้ไหม
หลังจากนั้นก็เสนองานของปปทขอนแก่นให้ แล้วก็วางสายกันไป
สักพักหนึ่งนะครับหน้าห้องของรองนายกก็โทรกลับมาใหม่แล้วก็แจ้งน้องแบมบอกแบบนี้
ว่าตอนนี้มีงานที่ปปทขอนแก่นก็คือที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐที่ขอนแก่น
แบมจะทำไหมน้องแบมก็ดีใจสิบอกทำได้
เพราะว่าปปทก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่น้องแบมเขาชื่นชมนะ
เพราะตอนที่ตรวจสอบทุจริตคนไร้ที่พึ่งปปทก็มีหน้าที่ในการทำงานตรงนี้
แบมบอกดีใจมากนะครับแต่ว่าทางหน้าห้องก็บอกว่าก็ต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอน
เพื่อทำงานในกรณีพิเศษในฐานะผู้ที่มีผลงานทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ
โดยจะดำเนินการบรรจุเข้าทำงานที่ปปทขอนแก่นภายในสิ้นปีนี้
น้องแบมก็ดีใจเลยคราวนี้ก็สิ่งที่ทางภาครัฐทางราชการหรือว่าทางนายกรับปากไว้
น้องแบบบอกก็ได้ทำงานแล้วนะครับ